สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทุกครั้งที่มีคนออกมาบอกว่า
จะมาแก้ปัญหาเรื่องของแท็กซี่ คนที่กรุงในกรุงเทพผมว่าเป็นล้านคนมั้งครับ
ที่มีความหวังและดีใจเพราะคนกรุงเทพเป็นล้านคน
ที่ใช้แท็กซี่ประจำ ใช้เป็นประจำไปไหนมาไหนก็ใช้แท็กซี่
ไม่ซื้อรถใช้แท็กซี่ แท็กซี่ก็เลยกลายเป็นปัญหาของคนในเมืองมาตลอด
ที่จริงเนี่ยแท็กซี่มันไม่ใช่แค่เป็นสัญลักษณ์ ของคนในเมืองอย่างเดียว
แต่เป็นสัญลักษณ์ของคนในประเทศด้วย เวลาเราไปประเทศไหนที่เราไม่เคยไป
ถ้าลงจากสนามบินเราเรียกแท็กซี่ ถ้าแท็กซี่มีมารยาทดีปฏิบัติดี
สุภาพเรียบร้อยบริการดี เราจะชื่นชมว่าเอ้ยคนประเทศนี้น่ารัก
แต่ถ้าเราลงจากเครื่องบินไปเจอ แท็กซี่เกเล ตุกติกเอาเปรียบ พูดจาไม่เรียบร้อย
เราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะคนประเทศนี้มันเป็นยังไง
ฉะนั้นแท็กซี่เนี่ยมีความสำคัญมากพอกลับมาบ้านเรา
เรื่องแท็กซี่ที่เป็นปัญหา สำหรับคนโดยสารมากที่สุด
ปัญหาเดิมนะครับ ปฏิเสธรับผู้โดยสาร
ตุกติก แก้มิเตอร์ สารพัดสารพัน
มีความพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องแท็กซี่อย่างนี้มาต่อเนื่องยาวนาน
รัฐมนตรีศักดิ์สยามมาใหม่ ก็ดูเหมือนว่า ออกตัวเร็วครับ
มีข่าวว่า จะแก้ปัญหาแท็กซี่โดยการจะจะให้ขึ้นราคา
เพื่อแลกกับการบริการ แต่ว่าข่าวล่าสุดเมื่อเช้านี้บอกว่า
ยัง ยังไม่อนุมัติ ยังไม่อนุมัติ
ประเด็นก็คือว่า ความพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องแท็กซี่คราวนี้
มันจะเป็นจริงเป็นจังได้มากน้อยแค่ไหน
เราควรจะมีความหวัง กับเรื่องการแก้ปัญหาแท็กซี่

หรือรัฐมนตรีศักดิ์สยามกำลังทำอยู่มากน้อยแค่ไหน
ขอคุยกับประธานสหกรณ์แท็กซี่กรุงเทพ
คุณวิทูลแนวพาณิชย์อยู่ในสายกับผมตอนนี้นะฮะ
สวัสดีฮะท่านวิทูลฮะ ครับ
สวัสดีครับอาจารย์และท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ครับเรา
เราต้องคุยกันเรื่องนี้มากหน่อยเพราะว่า
เวลาเขาบอกว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาแท็กซี่

คุณวิทูลเองก็อยู่ในวงการนี้เห็น
เห็นลีลาท่าทางท่าทีของรัฐมนตรีศักดิ์สยามแล้วคิดว่า

ก็อันแรกเลยนะครับก็ต้องขอบคุณทางรัฐมนตรีนะครับ
ที่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะมันเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับประชาชน
ที่ใช้บริการวันหนึ่งนับเป็นล้านล้านรายนะครับ ครับ
แล้วก็ถูกหมักหมมมายาวนานนะครับ
เข้ามาแก้ปัญหาก็ก็ต้องขอบคุณ
แต่ว่าแก้ปัญหาจะตรงจุดหรือไม่เนี่ยผมผม
ก็ ก็คิดว่ายังไม่ครอบคลุมประเด็นทุกประเด็นนะครับ
ครับ เช่นที่บอกว่าจะปรับราคาตามที่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์ออกมาเนี่ยนะ
อันนั้นอันนั้นแก้ได้ไหม
ผมนำเรียนก่อนนะครับว่า วันที่ได้เข้าไปคุยกับทางรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ย
กลุ่มเครือข่ายสากลเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปพบ พูดคุยนะครับ อ๋อ
เป็นกลุ่มที่ ให้บริการอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเขาก็ได้เข้าไปพูดคุย
ก็นำเรียนอาจารย์อย่างนี้นะครับว่าแท็กซี่จะมีอยู่สองกลุ่ม
ก็คือกลุ่มที่วิ่งกับกลุ่มที่จอดนะครับ
กลุ่มที่จอดเนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาเรื่องการปฏิเสธเพราะเขามีระบบคิวที่จัดออกกันตามคิว
แต่กลุ่มที่เป็นปัญหาและถูกร้องเรียนมากที่สุดนี่ก็คือกลุ่มที่วิ่งตระเวนหาผู้โดยสารทั่วๆไปเนี่ยนะครับ
ซึ่งมีอยู่มากกว่า แปดหมื่น คันขณะนี้เป็นกลุ่มที่ มีปัญหาแล้วก็ไม่ได้รับการปรับอัตราค่าโดยสารมานาน ฮะ
ผู้โดยสารต้องได้ประโยชน์จากการปรับเนี่ยควรจะทำยังไงถึง ไม่ต้องมาพูดกันเรื่องนี้บ่อยๆนะครับนั่นก็นั่นก็เป็นข้อมูลที่ขนส่งมีอยู่นะครับ ฮะ ครับ
แปลว่าข่าวที่บอกว่าจะขึ้นอัตราค่าโดยสารให้เนี่ยเฉพาะแท็กซี่ที่จอดรับผู้โดยสารอยู่ที่สนามบิน หรือว่ารวมรวมรวมทั้งหมด
เวลาปรับแล้วเนี่ยเวลามิเตอร์มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นใช้ใช้เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่า ถ้าไปกลุ่มนั้นเนี่ยเขาจะไปขอเรื่องค่าจอด ค่าเสียเวลาในการจอดกับค่ากระเป๋าเนี่ยเป็นหลักนะครับ ฮะ
แต่ถ้าปรับออกมาตามที่รัฐมนตรีให้ข่าวไว้นะครับก็ก็มันก็จะส่งผลถึงกับแท็กซี่ทั้งหมดแต่จะตอบโจทย์ได้หรือไม่คือการปฏิเสธเนี่ยถ้าความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ายังไม่ สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องการปฏิเสธได้นะครับค่ะ
จะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาเรื่องการปฏิเสธผู้โดยสารให้มันเด็ดขาดได้เนี่ยควรทำยังไง
นำเรียนนะครับว่าเราขณะนั้นเมื่อปี สองร้อยสามสิบห้า เนี่ย ยี่สิบเจ็ด ปีย้อนหลังไปเนี่ย พอพูดถึงแท็กซี่มิเตอร์เนี่ยใหม่มากสำหรับเมืองไทยนะครับ ฮะ
แล้วจะไปเอาต้นแบบจากที่ไหนมาบ้างนะครับก็ก็แน่นอนว่าเอามาจากต่างประเทศว่าเขาคำนวณแบบไหนอะไรยังไงเราก็ มาใช้เป็นจุดสตาร์ทสามสิบห้าบาท แล้วก็ระยะทางก็ก็เป็นขั้นบันไดตอนใหม่ๆนะครับยิ่งวิ่งไกลยิ่งวิ่งถูก ฮะ
ก็คือเรื่องของการที่ใช้เวลาในการที่ต้องสูญเสียในเที่ยวนั้น
กับระยะทางในเที่ยวนั้นเอามาเป็นตัวคำนวณแล้วออกมาเป็นอัตราค่าโดยสาร
ซึ่งมันเกิดความเป็นธรรมทั้งผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการนะครับ
แม้จะปรับเป็นว่า รถติด มิเตอร์ก็ขึ้นให้
ก็ยังยังไม่ตอบสนองความ ความยุติธรรมเหรอ
วันนี้เที่ยวที่ปฏิเสธกันมากที่สุดนะครับ ที่ได้ข้อมูลที่เราเก็บข้อมูลกันมาเนี่ย
เรื่องของการปฏิเสธมากที่สุดมาจากเรื่องของสถานที่ที่ไปเนี่ยเป็นรถติด
แล้วก็เป็นกรุงเทพ ชั้นในนะครับ อ๋อ
แล้วก็เขาก็มองมุมนี้ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นก็มาเพิ่มค่ารถติดจากสองบาทเป็นสามบาท
เพิ่มเป็นห้าบาทมันก็ไม่เป็นผลนะครับ
เพราะว่าความเข้าใจของผู้ใช้บริการหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่า
เอ๊ะก็นั่งแล้วเวลารถติดมันก็ได้ค่ารถติดนี่นาทีละสองตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นสาม
แต่จริงแล้วไม่ได้นะครับเพราะมีเงื่อนไข ต่อท้ายไปว่า
ต้องขับเคลื่อนได้ไม่เกินหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จึงจะ ได้นาทีละสองบาท อ๋อ
แต่ในกรุงเทพเราเนี่ยมันไม่มีที่ไหนที่ติดว่า
ชั่วโมงหนึ่งขับเคลื่อนได้สี่ห้ากิโลมันไม่มี
ที่ที่พิสูจน์กันมาก็คือ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กิโลต่อ ชั่วโมง อืม
ว่าหกกิโลถึงจะได้ค่าค่ารถติดเนี่ยมันจึงได้แค่ความรู้สึกของผู้ใช้บริ
การว่าฉันจ่ายแล้วแต่จริงๆ แท็กซี่ เอง คน คนขับจะรู้ดีว่ามันไม่ขึ้น มิ มิเตอร์ไม่ขึ้นมิเตอร์ไม่ ขึ้น

มันจึง เกิดการปฏิเสธแล้วก็ไม่มีใครออกเอาเรื่องนี้มาพูด อืม

ไม่ได้ตรงจุดก็มีการปรับแต่ละครั้งก็ปรับเป็นแบบขั้นบันไดอีกนะครับฮะ
ทั้งนี้ผมก็เชื่อนะครับถ้าปรับแบบวิธีนี้แล้วก็ไปปรับค่ารถติดเนี่ย
สุดท้ายสามเดือนหกเดือนก็จะมีคนร้องกันมาอีกเช่นเดิมนะครับ
เขาไม่รับคนไทยแต่เขารับรับต่างชาติแปลว่าต่างชาติเขา เขาไม่ติดใจเรื่องใช้มิเตอร์เหรอ
นำนำเรียนนะครับว่า แท็กซี่เนี่ยปฏิเสธการเข้าไปย่านนั้นเนี่ยตั้งแต่ต้นแล้ว
ถ้าเกิดมีผู้โดยสารเรียกไปย่านนั้นเนี่ยรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยไปแล้วขาดทุนแน่เนี่ย
ปฏิเสธการเข้า เพราะนั้นย่านนั้นจึงมีรถค่อนข้างน้อย ที่มีอยู่จริงก็คือเป็นมืออาชีพที่หากิน
ย่านนั้นก็คือจะหากินกับชาวต่างชาติล้วนๆแล้วชาวต่างชาติเขาก็รู้กันวิธีกันเนี่ยนะครับว่าเขาโดยสารรถอยู่บ้านเขาเนี่ยราคามันเป็นอยู่เท่าไหร่
แล้วบ้านเราเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น เขารู้กรรมวิธีกันทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการของของชาวต่างชาติ มัน จึงมีเกิดปัญหาว่าคนไทยถ้าจะใช้บริการย่านนั้นน่ะอันที่หนึ่งคือรถขาดแคลน ฮะฮะ ฮะ
เอาอย่างนี้สมมุติว่าข้อเสนอของคุณวิทูล
ได้รับปฏิบัติแล้วตรงจุด เกาได้ถูกที่คันแก้ได้เลย
ไปอีกจุดหนึ่งในช่วงเวลาที่เป็น ห้าทุ่มเที่ยงคืนรถไม่ติดเลยเนี่ย
อาจจะใช้ค่าโดยสารเพียงร้อยบาทก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ห้าห้าห้า
แต่ในเที่ยวเดียวกันนั้นถ้าเกิดไปเรียกช่วงเจ็ดโมงเช้าเนี่ย
อาจจะถึงร้อยเจ็ดแปดสิบบาทก็ได้ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลามากขึ้นนะครับฮะ
ตรง นี้มันจะเกิดความยุติธรรมของของทั้งสองฝ่ายว่าถ้าผู้ใช้ใช้ในเวลาที่ที่มันไม่เร่งด่วนเนี่ย ฮะ
มันก็ทำให้ไปถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วเนี่ยเขาอาจจะเสียค่าโดยสารน้อยกว่าราคาวันนี้ด้วยซ้ำไป
เพราะว่าราคา วันนี้มันแข็งตัวก็คือเป็นขั้นบันไดไม่รู้ ว่าเวลาตอนไหนมาเรียกก็ต้องเป็นอัตรานี้นะครับ อ่า ฮะฮะ
งั้นเนี่ยคือง่ายๆปรับเรื่องรถติดให้ได้เงินเพิ่มมากขึ้นจริงๆ ถูกไหมฮะ ครับครับ
เอาอย่างที่ว่า ก็ทำเรื่องเขาไปสองสามครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสเข้าไปพบนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมประสานให้
เดี๋ยว ผมประสานให้ แล้ว ท่านไป เสนอ บอกว่าถ้าทำอย่างนี้ผมรับรองได้ว่าต่อไปนี้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณ มากขอบคุณ มากครับ ครับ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
เดี๋ยวผม ประสานให้ ได้ เพราะว่าเพราะโดย โดยธรรมชาติของแท็กซี่ที่ออกมาให้บริการเนี่ยอยากได้มากที่สุดคือผู้โดยสาร อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าได้ผู้โดยสารแล้วราคามันตอบโจทย์เขาวิ่งแล้วคุ้มทุกเที่ยว
แล้วโดย ถัวเฉลี่ยปฏิเสธเที่ยวนี้ไปเที่ยวหน้ามันก็เหมือนกันเนี่ยฮะ ฮะ
รับรองได้ว่าเขาไม่มีทางปฏิเสธเพราะเขาอยากให้บริการมากกว่าอ่า
คุณวิทูลไปคุมคนของคุณวิทูลให้ดีก็แล้วกัน ครับ
แต่เรื่องที่จะไปเจรจากับรัฐมนตรีเดี๋ยวผมตามเรื่องให้

นี่คือเรื่องแท็กซี่ที่มีความจำเป็นต้องแก้แล้วครับ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยปัญหามันไม่จบฮะ

คุณผู้ชมก็ร้องเรียนมาหน้าจอเลยอาจารย์
สยามพลากรมาบุญครองราชประสงค์เจอมาแล้ว

ที่มาขีดเส้นใต้เมืองไทยเรารับทราบกันนะครับ
ก็ต้องรอพ่อรัฐมนตรีบอกว่าจะพิจารณาภายในหนึ่งเดือน
รวมถึงเรื่องของวินรถจักรยานยนต์
ทางรัฐมนตรีก็บอกก็ตั้งคณะกรรมการ
ขึ้นมาดูเรื่องของข้อกฎหมายต่างนะครับ